ดูกันต่อนะคุณผู้ชมฮะในข่าวนี้เนาะ
กรณีคุณยายแจ้งความเอาผิดเพื่อนบ้าน
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังทั้งสองฝั่งนะ
เดี๋ยวให้ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านเขาลงความเห็นแล้วว่าตรงนี้จะต้องสะอาดทุกซอย ตรงนี้ก็สะอาด
มันนั่นแหละบอกไอ้พวกกวาดขยะไม่ให้กวาดในนี้ เมื่อก่อนตอน ยังไม่มาอยู่ตรงนี้ก็สะอาด
ตรงนี้สวยที่สุดเลยคนยังมาถ่ายรูป
แต่พอมันมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เดินเข้าไปนึกออกไหม

ไม่ปลูก ต้องเฉดหัวพวกมันไปก่อน

มันไม่บอกล่วงหน้าด้วยแล้วจะได้จ้างคนมา

เล่ร่อนจรจัดแม่งมันมาแค่มาเช่าบ้านเขาอยู่
มันมีสิทธิ์อะไรนี่บ้านเราซื้อนะ

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว

เป็นคลิปตอนที่ทางคุณยายหรือว่าคุณป้าท่านนี้
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาจะเรียกคุณยายว่าป้าป้า
แล้วเนี่ยค่ะทางตัวคุณยายเองก็ไม่พอใจ
ต่อว่าชาวบ้านต่อว่ากรรมการหมู่บ้าน
ที่มีการตัดต้นไม้ข้างบ้านแล้วมันลุกล้ำไปพื้นที่ส่วนกลาง
จริงแล้วเนี่ยนะคุณยายสิริพร
บอกว่าตอนที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วคุณยายต่อว่า
หนึ่งในคนที่ยายต่อว่านี่แหละคือเพื่อนบ้าน
ที่ยายไปแจ้งความกับตำรวจสพบางบัวทอง
ชื่อว่านายนัทธพงศ์หน่ายคอนอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งก่อนหน้านี้นะตัวนายนัทพงศ์กับน้องชายเนี่ย
เขามาเขย่าประตูหน้าบ้านยาย
แล้วก็มีเหตุการณ์การปลาขวดน้ำพลาสติกปลาขยะใส่บ้าน
ทำลายกระถางต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยจนมันแตก
พอต่อว่าชาวบ้านเสร็จแล้วเนี่ยนะคะยายก็เข้าไปในบ้าน
ทำไมไม่มาแจ้งก่อนทำไมอยู่ดีก็มาตัด
แม้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางแต่ต้นไม้เหล่านี้

แล้วเดี๋ยวยายจะแจ้งความเอาผิดกับทั้งหมดทุกคนเลย
เพราะว่าทุกคนทำลายทรัพย์สิน
ทีนี้ พอฟังจากทางฝั่งยายแล้วเนี่ย

คือนายนัทพงศ์เขาบอกว่า
สิ่งที่ยายพูดมาทั้งหมดไม่จริงเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะยายยังเคยมาหาว่าผมเนี่ยกระชากสร้อยยาย

แล้วเหตุการณ์เรื่องของปลาขวดแก้ว
แล้วไปเขย่าประตูหน้าบ้านยาย
ไปทุบทำลายกระถางต้นไม้

คือฝั่งยายก็ยั่วโมโหผมก่อน

เพียงแต่ว่าตอนที่ยายมาทำอะ
บ้านผมไม่มีกล้องวงจรปิดไง
แต่ตอนผมไปทำกลับบ้านยายบ้านยายมีกล้องวงจรปิด

ได้หลักฐานมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง

จะเห็นนะว่าคุณยายเดินออกมาจากบ้าน
แล้วก็เอาอะไรบางอย่างมาสาดที่หน้าบ้านของชาวบ้าน

เห็นรอยที่มันเปียกที่ถนนใช่ไหมคะ อะไรฮะ
เป็นเหมือนกับเอาน้ำเอาอะไรมาสาดเนี่ยค่ะ
ทีนี้อีกคลิปนึงเนี่ยเจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้

แล้วมีการเด็ดใบไม้ที่บริเวณกระถางหน้าบ้าน
แล้วก็ทิ้งใบไม้กระจายเต็มพื้น
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการถมบอน
หลังจากนั้นคุณยายก็เดินกลับนะคะ
อันนี้คือมีทั้งที่เพื่อนบ้านคนอื่นเขาถ่ายไว้
แล้วก็เป็นกล้องวงจรปิดบ้านของคนอื่น

ซึ่งคนที่เหมือนจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
ก็คือประธานนิติบุคคลของหมู่บ้าน
นายสารวุฒินินเรื่องบอกว่าเรื่องข้อพิพาทระหว่าง
ยายกับทางลูกบ้านก็คือคุณนัทพงศ์

กรรมการหมู่บ้านพยายามเจรจาหลายครั้งแล้ว
แต่บางประเด็นเนี่ยมันเกินอำนาจของนิติบุคคล
มันก็เลยต้องเป็นการแจ้งตำรวจ
เลยเป็นคลิปที่เราให้เปิดให้คุณผู้ชมได้ดู

ส่วนเรื่องของการตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านคุณยายเนี่ย

แต่ทุกคนนะนะยืนยันว่าตอนแรกไปคุยกับคุณยายแล้ว
คุณยายยังโอเคอยู่เลยยังให้ตัดอยู่เลย
แต่พอตัดจริงทำไมมันถึงกลายมาเป็นประเด็น

แล้วทางกรรมการหมู่บ้านเขาก็บอกว่าไม่ได้กลั่นแกล้งนะ
ชาวบ้านเขาร้องเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ส่วนเรื่องอื่นที่คุณยายแจ้งความเพื่อนบ้านเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยนะคะ
ตำรวจก็รับปากว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องเพื่อนบ้านอะ
คนในหมู่บ้านเดียวกันแล้วก็มาเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ
ครับมาดูข่าวแปลกประหลาด